กลับมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดกันหน่อยนะคะในบ้านเราคือเมื่อวานนี้ค่ะ ครบ สิบสาม วันแล้วนะคะ
ที่ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ที่มีการแพร่เชื้อกันในประเทศนะคะเอาหลายคนบอกว่าคุณรสรินเมื่อวานเพิ่งประกาศอยู่เลย
คนติดเชื้อรายใหม่ไม่ใช่นะคะอย่าเข้าใจผิดแปดคนที่เป็นรายใหม่เนี่ยนำเชื้อเข้ามาจากต่างประเทศ
รายกลับมาจากประเทศอินเดียนะคะ

ส่วนผู้ป่วยสะสมเมื่อวานนี้ในประเทศไทยของเรานะคะ
ยังคงรักษามาตรฐานด้านสาธารณสุขได้ค่อนข้างดีค่ะ
ผู้ป่วยสะสมก็เลยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง ราย
รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะคะ
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แปดสิบสอง ราย
เสียชีวิตสะสมยังคงเป็นตัวเลขเดิม

อย่าเพิ่งดีอกดีใจไปนะคะย้ำกันเหลือเกิน

ยังขอให้ประชาชนช่วยกันปฏิบัติ
ตามมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อของโรคโควิด สิบเก้า ต่อไป
เพราะเมื่อวานนี้ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่า
แม้ว่าไทยจะไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศ สิบสาม วันแล้วก็ตาม

ระยะฟักตัวของโควิดสิบเก้ามันจะอยู่ที่สิบสี่วัน
และระยะที่มีความเสี่ยงต่ำคือ ยี่สิบแปด วัน
ถึงจะบอกได้ว่าไทยมีความเสี่ยงต่ำที่จะไม่แพร่เชื้อแล้ว
และที่สำคัญบ้านเรายังไม่สามารถผลิตวัคซีน
หรือยารักษาโรคได้แต่ก็มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะ
ทดลองในหนูไปแล้วในลิงไปแล้วนะคะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
แต่ยังต้องรอว่าจะมาทดสอบในคนเมื่อไหร่ค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นเรื่องของโควิดที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
ก็คือกรณีที่มีการไลฟ์สดเปิดตัวใช่ไหม
สองนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่หยินกับวอร์
เปิดตัวพบแฟนคลับบริเวณชั้นห้าของโรงภาพยนตร์เมเจอร์ที่สยามภารกร
ซึ่งปรากฏว่าโอ้โหคุณดูสิ social distancing distancing ไม่ต้องมีแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากแต่อย่าลืมนะคะว่าไอ้โรคนี้
การติดเชื้อคือมาจากการสัมผัสโดยตรง
นั่นแปลว่าระยะห่างทางสังคมท่านยังต้องทำนะคะคุณดูสิ
คือใส่หน้ากากแต่ว่าตัวติดกันไปเนอะ
มันไม่เกิดประโยชน์มันไม่เกิดประโยชน์ค่ะ
ล่าสุดค่ะโรงภาพยนตร์เมเจอร์ได้ออกแถลงการขอโทษ
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันไม่เหมาะสมนะคะ
ขณะที่ศูนย์การค้าสยามภารกรก็มีการ ออกจดหมายมา
ชี้แจงบอกว่าเหตุการณ์ไม่เหมาะสมที่เกิดขึ้นจากผู้เช่าพื้นที่
ขอความร่วมมือให้ปิดโรงภาพยนตร์เป็นเวลาสามวัน
ก็คือตั้งแต่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายน
เพื่อให้มีการทบทวนและเตรียมการป้องกันความปลอดภัย
ตามที่ศูนย์การค้าสยามภารกรกำหนดมานะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นแน่นอนบิ๊กกบค่ะ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีนะคะ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย
ด้านความมั่นคงของสบคบอกว่า
ขอความร่วมมือผู้ประกอบการเน้นย้ำ
ให้ผู้ใช้บริการภายในห้างสรรพสินค้าร่วมกัน
ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
รักษามาตรฐานการคัดกรองการจัดให้มีพื้นที่ที่เหมาะสม
หากตรวจพบว่ามีการฝ่าฝืน
จะดำเนินการตามกฎหมายโทษสูงสุดทันที
เอาจริงถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้
มันมีผลกระทบกับเฟสสี่ที่กำลังจะคลายล็อกนะ

ส่งผลกระทบต่อคนที่เขาปฏิบัติตามอย่างถูกต้องนะ